ไปเริ่มกันที่ข่าวเศร้าของวงการมวยกันก่อนนะครับบรรยากาศงานสวดอภิธรรม ชาติชายเชี่ยวน้อยนะครับอดีตแชมป์โลก

โรงพยาบาลจุลาลงกรเป็นเวลาสามปี
แล้วจึงจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
โดยชาติชายนั้นเสียชีวิตอย่างสงบนะครับ
ที่โรงพยาบาลนพรัชราธานีกรุงเทพมหานคร

ทั้งพาคิสันไทรอยด์และปอดติดเชื้อมานานถึง ห้า ปีครับ
ชาติชายนั้นเป็นอดีตช้ำโลกชาวไทยสามสมัยนะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์โลกคนที่สองของประเทศไทยต่อจากโหนกิ่งเพชร